กาญจนบุรีนะคะมีคนร้ายไปวางเพลิงคอกแพะ
หลายคนบอกหูสงสารแพ้เลยอะ
มันมีเรื่องบาดหมางอะไรกันหรือเปล่าหรือแพ้มันไปก่อความรำคาญ
เปล่านะคะเขาวางเพลิงคอกแพะล่อเจ้าของออกมาแล้วยิงสามนัด
โอ้โห โชคดีมากคุณผู้ชมไม่โดนเลยสักนัด
โอ้โห เนี่ยจุดไฟเผาคอกแพะนี่ไม่สงสารแพะตาดำๆในนั้นเลยนะ
ครับ กะแค่ว่าจะให้เจ้าของเดินออกมาแล้วจะได้ยิงเขาให้ตายอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองสแก่อำเภอท่าม่วงนะคะตีสาม
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยนี่เป็นโซนดงกล้วย
เห็นคนร้ายที่เราวงกลมสีแดงด้านขวาล่างไหมคะ อันนั้นคนนะคะ ครับ
ไม่ใช่ผีนะ คนร้ายค่ะซุ่มอยู่เลยอะ โอ้รอดูเลยนะฮะเนี่ย ใช่
แต่ว่าถ้าออกมาเมื่อไหร่ปั๊บพอจุดไฟแล้วนี่จะซัดเลย
ใช่ค่ะแล้วจุดไฟไปสองรอบด้วยนะรอบแรกตีสองห้าสิบเจ็ดนาที
นี่นี่เห็นไหม คนร้ายอยู่เนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาเอาเอาอะไรใส่บังหน้าได้ไหม
ใส่ผ้าคลุมอะไรอย่างนี้ไหม เหมือนปิดบังอำพราง คล้ายๆค่ะ
เห็นไหม ไอ้ที่แบบเหมือนหมวกไอ้โม่งเห็นแค่ตาใช่ไหม ดักรออยู่แบบนี้เลย
ตอนตีสองห้าสิบเจ็ดนาทีรอบนึงแล้วก็ตีสี่สิบแปดนาทีอีกรอบนึง
คือปักหลักเลยนะคะไม่ไปไหนเลยนะ ตอนแรกเนี่ยทางเจ้าของเขาก็คิดว่าเป็นไฟไหม้ปกติ
พอเขากำลังออกมาดับไฟกับสามีเขาค่ะเสียงปืนดังเลยปั้งปั้งปั้งสามนัด
อยู่ตรงไร่ข้าวโพดติดกับคอกแพะเขาเลยบอกโอ้โหนี่ไม่ใช่แล้วล่ะ
นี่ล่อออกมาเพื่อให้ถูกยิงแน่ๆ เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าด้วยผู้ใหญ่อัศวิน ไปถึงนี่เจอตำรวจสภ.ท่าม่วง
กำลังเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเลยเขาบอกปลอกกระสุนที่พบเนี่ย
ตรงกับที่เจ้าของบ้านแล้วก็ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงบอก
ว่าได้ยินเสียงปืนสามนัดแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูเลย
เพราะว่าก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าจะโดนลูกหลงจะอะไร
เจ้าของคอกแพ้คือป้าติ๋มค่ะป้าติ๋มชื่อจริงคือรัติการมาลัยอายุห้าสิบปีนะคะ
ติ๋มบอกว่านี่นี่คือป้าติ๋มนะป้าติ๋มบอกว่า
ตีสี่วันที่ยี่สิบสามมีนาคม อยู่ๆแพะมันร้องกันละงมเลยเสียงดังมาก
ร้องดังผิดปกติก็เลยเปิดกล้องวงจรปิด ตรงคอกแพะหลังบ้านดู
แต่ตอนนั้นดูไม่ได้ก็เลยคิดว่าสงสัยกล้องมีปัญหาแน่เลย
อืมก็เลยอ้าวเดินลงมาดูเลยละกันปรากฏลงมาหูย
ไฟไหม้คอกแพะลามจากท้ายคอกไล่ไปที่หน้าคอกแล้ว
เธอก็มองเลยตายแล้วแพ้เป็นยังไงบ้างเนี่ยอยู่กันตั้งสามสิบแปดตัวคุณคิง
ครับ โอ้โฮ เยอะนะครับ มันวิ่งไปออรวมกันอยู่หน้าคอก
คือที่มันส่งเสียงร้องมันคงจวนตัวแล้วล่ะเพราะว่าไฟมันลามจากท้ายคอก
ค่อยค่อยไปถึงหน้าคอกแล้วอะค่ะ เธอบอกอู้ตกใจมาก
วิ่งออกจากบ้านไปเปิดประตูคอกแพะเลยให้แพะมันได้หนีไปก่อน
แล้วก็ตะโกนเรียกสามีบอกเอาสายยางมาฉีดน้ำดับไฟเร็วกลัวแพะจะตายนะคะ
จังหวะที่เธอกับสามีกำลังเอาน้ำฉีดเพื่อจะดับไฟแล้วก็ไล่ต้อนแพ้ออกจากคอกอยู่
เสียงปืนดังขึ้นมาเลยสามนัดสามีตะโกนบอกเธอเลยนั่งหลบนั่งหลบ
แต่เธอตกใจทำอะไรไม่ถูกเธอก็ยืนนิ่งอะค่ะสามีคือรีบวิ่งมาดึงมือแล้วพาเขาไปหลบในบ้าน
จนเหตุการณ์สงบตอนเช้าถึงค่อยออกมาดูความเสียหายแล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะคะ
ถามว่าเอ๊ะป้าติ๋มไปทำอะไรถึงขั้นที่จะมีคนมาฆ่ามาแกล้งกันขนาดนี้
แกบอกน่าจะเป็นปมที่ดินกับญาติพี่น้องคือมีหนึ่งในเครือญาติเสียผลประโยชน์
อยากให้มีการแบ่งที่ดินเพราะกลัวจะเสียเปรียบ ซึ่งเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
คือวันที่จะต้องมีการแบ่งที่ดินกันนั่นแหละเธอเลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้
ลองฟังเสียงเธอนะคะ เราไม่ได้สนใจว่าจะมีคนมาซุ่มเรา
รถไป ปั้งปั้งปั้งทางนี้ ประมาณสามนัด คือว่าเราช่วงนั้นเราจะไม่ได้สนใจอะไรว่าจะมีคนมาซุ่มยิง เราจะสนใจแต่เรื่องไฟอย่างเดียว กี่นัดพี่ สามนัดครับ มี ปัญหาอะไรกับใครบ้าง เรา มันก็เรื่องมรดกเขาแหละเพราะแฟนเป็นผู้จัดการมรดก จะต้องแบ่งที่ดิน ใช่ คน คนที่เขาเสียผลประโยชน์เขาก็ไม่อยากให้แบ่งไง ทุกวันก็ทำประโยชน์ ครับ เหมือนเหมือนกัน เพราะมันไม่ลงตัวหรือว่ายังไง
อยู่อย่างเงี้ย ใช้ที่อยู่ ใช่ คือถ้าแบ่งเขาก็จะต้องเขาปลูกอะไรอะไรแบบนี้มันก็ต้องไปไง
บอกดูจากรูปร่างในกล้องวงจรปิดแล้วลักษณะตรงกับญาติคนหนึ่งที่เคยมีปัญหากัน
ติ๋มบอกก่อนหน้านี้หมาที่เคยเลี้ยงไว้เกือบยี่สิบตัวก็ถูกลอบวางยาตายไปเจ็ดตัว
ทีนี้เขาบอกว่าที่คนร้ายซุ่มอยู่ที่เราเห็นลางในกล้องวงจรปิดนะคะ
คือเขาบอกว่าจับตัวไม่ได้ จนกระทั่งมีเหตุการณ์ครั้งนี้อีก ก็ยังจับไม่ได้อีก ครับ
แต่ก็โชคดีที่เธอกับสามีเอาชีวิตรอดมาได้เลยเชื่อว่าน่าจะเชื่อมโยงกัน
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพราะว่าตอนนี้ไม่ปลอดภัยเลย
อะ คือจริงเขาก็พูดถึงญาติอะว่ามีคนนึงที่เขาสงสัยใช่ไหม
เราก็ไปคุย ไปคุยเรื่องแบ่งที่ดินกันหน่อย
คือเขาบอกว่าเป็นเป็นพี่ชายของสามีป้าติ๋มนะครับ

คนที่มาสงสัยลูกชายเขาเขาไม่เชื่อหรอกว่าลูกจะทำแบบนั้น
ก็รู้แหละว่าไม่ถูกกันแต่ไม่เคยไปทะเลาะวิวาสหรือทำอะไรแบบนี้เลย
แล้วช่วงนั้นที่เกิดเหตุลูกชายกลับจากวิ่งรถที่นครปฐม
มาช่วยบดข้าวโพดอยู่ที่บ้านแถมลูกก็ไม่เคยพกปืน
ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ลูกเขาจะต้องไปเผาคอกแพะ
อยากให้ตำรวจเนี่ยดูพยานหลักฐานเป็นที่ตั้งมากกว่า

สองครอบครัวนี้เขาทะเลาะกันเรื่องแบ่งที่ดินมานานแล้วนะคะ ครับ
แล้วก็เคยไกลเกลี่ยเคยเคลียร์กันไปรอบนึงแล้วด้วย
แต่ว่ามันก็ยังไม่จบอีกก็เดี๋ยวต้องว่าไปตามพยานหลักฐานนะคะ